ภัยจะมาถึงตัวไอ้คำพูดแบบนี้มักจะได้ยินตามคำเตือนของทางราชการหรือ ในข่าว ค่ะ
ภัยจะมาถึงตัว บางทีนึกภาพไม่ออกดูภาพนี้ ครับ
อันนี้ภัยมาถึงตัวแล้วมาวนรอบตัวด้วยนะ ใช่ นี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับคือไอ้คนร้ายมันทำเป็นไม่เห็นคุณยายหรือยังไง
อืม มันถึงโอ้โหอุกอาจขนาดนี้แล้วไม่ใช่ภัยครั้งแรกด้วยนะ

คุณผู้ชมครับคนร้ายนะครับย่องเข้ามาขโมยของในบ้านหลังนี้
คุณยายท่านก็นอนหลับอยู่กลางห้องในคลิปจะเห็นเขาเดินวนวนดูของอย่างใจเย็นเลยนะครับ
แล้วก็เข้าไปลื้อค้นทรัพย์สินในบ้านนะครับได้ทรัพย์สินอะไรไปอะ
สร้อยคอทองคำไปโอ้โหแพงด้วยช่วงนี้สงครามนะ
มีสงครามทองแพง ยังไม่พอคนร้ายย่ามใจย่ามใจยังไงเบิร์ต
ย่ามใจคือกลับมาก่อเหตุซ้ำอย่างที่เบิร์ตบอกนะไม่ใช่ภัยมาถึงตัวครั้งแรก
ภัยมาถึงตัวซ้ำแล้วซ้ำอีกคราวนี้มาเป็นครั้งที่สอง
แต่ตอนไอ้คนร้ายมันดึงประตูรถยนต์นะครับโอ้โหสัญญาการขโมยดังเนี่ย
โอ้โหขโมยรีบหนีออกไป สอบถามนางน้ำฝนชนะชัย
เธอเป็นชาวอำเภอโพตากจังหวัดหนองคาย
เจ้าของบ้านนี่แหละเล่าบอกว่าโอ้ยนักข่าว
คนร้ายมาก่อเหตุครั้งแรกนะโอ้โหครั้งแรกอะพี่
ครั้งแรกก่อนนะครับประมาณตีสองครึ่งของสองตุลาคมที่ผ่านมา
วันนั้นแม่ของเธอก็คือคุณยายที่นอนอยู่กลางบ้านเนี่ยนะครับ
กับลูกสาวสองคนอยู่ในบ้านนะนะครับส่วนเธอไม่อยู่

ต่อมานะครับคนร้ายคนเดิมนะครับมาก่อเหตุครั้งที่สอง
ทุ่มเศษของวันที่สิบเอ็ดตุลาคม
ขณะนั้นเธอโอ้โหเขาที่อยู่กันครบเลยคุณผู้ชม
คุณแม่ก็คือคุณยายแล้วก็ลูกอีกสองคนอยู่กันครบเลย
คนร้ายมันย่องเข้ามาจากข้างบ้านนี่นี่นี่นะครับ
สะดุดนิดนึง เออเนี่ยฮะสะดุดเพราะอะไรอะ
สะดุดเพราะว่าจะไปขโมยของในรถยนต์และสัญญาการขโมย
แล้วตกใจวิ่งหนี ตกใจตะเลิศเลย
เออเนี่ยครับสะดุดสะดุดแล้วหนีออกไปทางไหนอะ
หนีออกไปได้แล้วไปอยู่ในห้องน้ำของบ้านเพื่อนที่อยู่ติดกัน
ปรากฏว่าพักเดียวมันเดินออกจากห้องน้ำคุณผู้ชม
เดินออกจากห้องน้ำแล้วกลับมาที่บ้านของเธออีกครั้งนะ
คราวนี้พยายามจะขโมยของในรถอีก
แม่สัญญาการขโมยก็ดังขึ้นอีก
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่

เพราะว่าโอ้โหนักข่าวมันเนี่ยนะหนีไป

คนร้ายน่าจะเป็นคนที่มีความหลากหลายทางเพศ

ไม่ได้เชื่อคนเดียวชาวบ้านตรงนี้เขาเห็นตรงกันหมด
หลังเกิดเหตุนะครับเธอไปแจ้งความที่สพโพตาก

บอกว่าคนร้ายเนี่ยย่องเข้ามาขโมยของแบบเดียวกันเลย